แน่นอนว่าคนในวงการบันเทิงของเราหลายคน
มีการรำลึกถึงพระคุณของคุณครู
รวมไปถึงจ๊ะนงพนีหรือว่าจ๊ะอาสยามด้วยนะคะ
เธอไม่เคยพลาดเลยนะคะที่จะรำลึกถึงคุณของบุพการี

และบุคคลที่ทำให้เธอเนี่ยเปลี่ยนชีวิตจากจ๊ะคันหูมาเป็นจ๊ะอาสยาม
นั่นก็คือครูที่บริษัทอาสยามนี่แหละ
ผู้ที่สอนการแสดงบนเวทีรวมไปถึงแนะนำการวางตัวในการเป็นศิลปินให้
และเนื่องในวันครูแห่งชาติปีนี้สาวจ๊ะก็ไม่ลืมค่ะ
ที่จะพักงานนำพานดอกไม้ทูบเทียนกลับไปไหว้ครู
ก็นะคะ ก็วันครูปีนี้นะคะ
ครูเนี่ยคือคนที่มอบสิ่งดีๆให้กับเรา

อยากให้ลูกศิษย์เนี่ยได้ดีจริงๆ
ความกตัญญูนะคะจะต้องบอกเลยว่าเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆนะ
เราไม่รู้หรอกว่าเราทำกับคนนี้
คือครูคนนี้แบบสอนเราหวังดีกับเรา

เราไม่รู้หรอกว่าเราจะได้อะไรตอบแทนกลับมา

แต่สิ่งแรกที่เรารู้สึกดีเลยคือมิตรภาพที่ดี
แต่ความกระตันยูของเราไม่ใช่ว่าเราจะต้องมาบอกรักครู
เวลาครูแบบมีเรื่องให้ช่วยหรือว่ามีอะไรอย่างนี้เราก็จะเต็มที่
ทางด้านครูซิมเพิ่มเกียรติผู้ที่ขัดกล้าว
แล้วก็เปลี่ยนวิธีการร้องเพลงจากจ๊ะคันหูมาเป็นจ๊ะอาสยามในวันนี้เนี่ย
เขาบอกว่ารู้สึกดีใจและภูมิใจที่ได้มีโอกาสปลูกปั้นเธอ
ซึ่งสิ่งหนึ่งที่ต้องขอยกย่องนักร้องสาวคนนี้เลยก็คือเรื่องของความกระตันยู

เพราะตั้งแต่วันแรกที่เจอเธอจนถึงวันนี้เนี่ยเธอไม่เคยลืมพระคุณครู
โทรมาสอบถามเรื่องของสุขภาพหรือว่าแวะเวียนมาเยี่ยมเสมอตอนเธอว่างค่ะ
ประทับใจเรื่องความจริงใจและเป็นคนพูดตรง ไม่แอค
แล้วเป็นศิลปินที่มีที่มีแบบความคิดต่อยอดจากสิ่งที่เราสอนได้
ไม่รู้สึกแบบเกร็งเลยรู้สึกแต่ว่าสนุก
แล้วก็เขาเองก็เปิดรับว่าเฮ้ยวันนี้เขาจะเดินเข้าค่าย
นี่เป็นคำยืนยันจากทางครูซิมนะคะ
ผู้ที่ปลุกปั้นเปลี่ยนวิธีจากจ๊ะคันหูมาเป็นจ๊ะอาสยามนะคะ

คนที่กระตันยูกระตะเวทีต่อบุพการี

เขาบอกว่าคนกระตันยูตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้ไง
ไม่ว่าจะเป็นบุพการีคุณพ่อคุณแม่จ๊ะก็ไม่เคยละเลยเลย
รวมไปถึงบุคคลผู้ที่ทำให้จ๊ะมีทุกวันนี้ได้ด้วย
บอกว่านี่คือเคล็ดลับของความสำเร็จ
สังเกตดีคนในวงการบันเทิงเนี่ยเขาจะไม่ละทิ้งนะคะ
คุณพ่อคุณแม่บุพการีรวมไปถึงผู้มีพระคุณของเขา
ถูกต้องแล้ววันนี้เป็นวันครูนะคะเชื่อว่าหลายคนก็อาจจะมีโอกาสได้ไปกราบไหว้คุณครู
เพื่อเป็นการระลึกถึงบุญคุณของครูกันมากมายเลยนะคะ